ไม่เหมือนเนี่ย เห มา สองใบสอง ร้อย เหมาสองใบเลยไหมคะท่านนายก
รวม บริหารรวมอยู่แล้ว นโยบรัฐบาลคือรัฐบาล
อันนี้เนี่ยที่เอามาโชว์เป็นงานนี้งานแรกนะคะ นี่ร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวของอาเซียนและเป็นรางวัล

สวน จะใช้ตอนรอนอาเซียน อันนี้ชอบกรอบนะแต่ไม่ชอบลูก ท่านนายกคะไอ้ รายชื่อคณะรัฐมนตรี
นายกได้นำขึ้นทูลเกล้าหรือยังคะท่านนายก ก็ก็ก็ติดตามข่าวอะค่ะท่านนายก เรียบร้อย ค่ะ แต่ยังไม่ได้นำ จะร่วมบริหารด้วยเหรอ เชื่อมั่นนายกแล้วกัน เป็นหัวหน้าครม

ว่าง ไม่มีปัญหานะ ไม่มีอะ สสอีสานสสใต้คุยกันแล้วใช่ไหมคะ คุยกันแล้ว บ้านเมืองมาก่อนเสมอ ถูกไหม เอาอยู่ใช่ไหมคะท่านนายก ไม่ตอบ ยิ้มได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยท่านนายกก็สกรีนกับตัวท่านนายกเองเลยใช่ไหมคะท่านนายก